ดูประเด็นที่ไม่รู้ว่าหลายคนลืมไปแล้วหรือยังนะคะ

แต่ว่าหลายคนก็บอกว่าแพงไปหรือเปล่า
ล้านเรื่องนี้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย

สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเตรียมที่จะฟ้องผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้ว
หลังตรวจพบทุจริตอุโมงไฟ สามสิบเก้า ล้านค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการพิจารณาปลดหรือว่าพักงานนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ได้พูดถึงการใช้งบประมาณในโครงการต่างที่ไม่โปร่งใสของกรทม.
โดยบอกว่ากระทรวงมหาดไทยที่กำกับดูแลต้องมีการสอบสวน
ซึ่งก็ต้องรอขั้นตอนการสอบสวนก่อน
จากนั้นถึงค่อยเข้าสู่ขั้นตอนอื่นต่อไป
และยังไม่จำเป็นที่จะต้องหยิบ
เอามาตรา สี่สิบสี่ มาดำเนินการค่ะ
มันมีขั้นตอนวิธีการอยู่แล้วนะ ตอนนี้ก็ทางกระทรวงมหาดไทยที่กำกับดูแลตรงนี้เขาก็ต้องสอบสวนนะ
ก็เดี๋ยวรอการสอบสวนของคณะกรรมการเขาก่อนนะ เสร็จแล้วมันก็จะสู่ขั้นตอนอื่นๆต่อไปนะครับ
ทุกอย่างมันมีมันมีกฎหมายมันอยู่แล้วอะ มีขั้นตอนอยู่แล้วนะเมื่อมีการร้องทุกข์มีการร้องเรียนมีอะไรก็แล้วแต่ มันก็ต้องมีการตั้งการสอบสวน
ด้านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ออกมาบอกเลยนะคะว่า
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแจ้งมาที่กระทรวงมหาดไทยแล้ว ให้สอบสวนหาข้อเท็จจริง เรื่องโครงการค่าใช้จ่ายประดับตกแต่งไฟฟ้า สามสิบเก้า ล้านบาท
ซึ่งกระทรวงก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาข้อเท็จจริงแล้วเหมือนกัน
สตงยังแจ้งมาด้วยนะคะว่าให้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ว่ากทมหากพบว่ามี
แต่งตั้งคณะกรรมการนะกรรมการก็สอบสวนข้อเท็จจริงมา
หลังจากได้ข้อที่จริงก็ถึงจะมาว่าเป็นประการใด
ส่วนเมื่อแจ้งความแล้วก็เป็นเรื่องของเจ้าที่ตำรวจจะต้องสืบสวนสอบสวนดำเนินตั้งคดีนะดำเนินการไป
ด้านนายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตงก็ยอมรับนะคะว่า
ส่งหนังสือไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจริง
เพื่อให้ดำเนินคดีอาญากับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและพวก
ซึ่งก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะที่ต่อมาประหลัดกระทรวงมหาดไทยจะมีหนังสือไปถึง
ว่าราชการกรุงเทพมหานครให้ดำเนินคดีอาญากับตัวเองและพวก
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นช่องทางเดียวนะคะ
ซึ่งหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ก็จะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้
ก็ต้องไปร้องทุกข์และดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องค่ะ
ล่าสุดหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ก็บอกนะคะออกมาพูดเหมือนกัน
บอกว่าไม่กังวลเลยสำหรับเรื่องนี้เป็นห่วงแค่ผู้ใต้บังคับบัญชาที่เป็นข้าราชการประจำมากกว่า
ต้องมาถูกตรวจสอบวินัยสั่งการให้ฝ่ายกฎหมายดูแลช่วยเหลือข้าราชการประจำ
เฉพาะดูแลแค่ส่วนของตัวเองนะ โดยตอนนี้สตงก็เป็นเพียงหน่วยงานที่ตรวจสอบเบื้องต้น
ไม่ใช่องค์กรตัดสิน ส่วนเรื่องขั้นตอนการดำเนินการก็ให้เป็นไปตามกฎหมายเหมือนกับที่
หน่วยงานที่ตรวจสอบก็ตรวจสอบต่อไปเถอะ ขณะเดียวกันกทมเองบอกว่า
และไม่เป็นกังวลในการตรวจสอบโครงการไหนเป็นพิเศษทั้งสิ้นค่ะ
ดังนั้นสรุปตอนนี้ก็คือทางปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
ส่งหนังสือไปยังผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพหานครดำเนินคดีกับตัวผู้ว่าเองนะ

เพราะว่าถ้าผู้ว่าไม่ปฏิบัติตามก็จะถือว่าผู้ว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่

ซึ่งก็มีการให้ดำเนินคดีอาญากับตัวผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเอง
แล้วก็ดำเนินการทางวินัยเกี่ยวกับข้าราชการที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ซึ่งจริงแล้วทางกรทมได้มีการตรวจสอบเรื่องนี้
เขาบอกว่ามีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้ว
ประหลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานของคณะกรรมการนี้
แล้วก็มีการกำหนดกรอบว่าต้องแล้วเสร็จภายในระยะเวลา เก้าสิบ วัน
ส่วนการฟ้องร้องดำเนินคดีนั้นนะคะ สามสิบ มิถุนายนทางกระทรวงมหาดไทย
มอบหมายให้ทางกอทมเป็นส่วนราชการที่เป็นผู้เสียหาย
ไปแจ้งความกับตำรวจในการดำเนินคดี
สตงแจ้งให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการสามอย่างหนึ่งก็

หาผู้ที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้
เดี๋ยวต้องตามความคืบหน้าเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะคะ